คนทีเดียวนะคะไปยื่นข้อเสนอไปขอความชัดเจนจากที่วัดนะคะเพราะว่าชาวบ้านเหล่านี้เขาเช่าที่วัดปลูกบ้านอยู่นะคะก็จ่ายปีละห้าร้อยบาท
แต่ว่าวัดเนี่ยปีนี้ขอขึ้นราคา เป็นเท่าไหร่ฮะ
ชาวบ้านก็อยากจะไปขอความชัดเจนว่าว่าตก
ลงแล้วจะเอายังไงนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ ครับ
เนื่องจากท่านติดภารกิจท่านไปงานศพ
ครับ ขอโทษนะคะไม่ทราบว่าจะต้องติดภารกิจวันนี้ด้วยเหรอคะไม่ไม่ไม่
คือโยมกลับไปพักผ่อนก่อนนะที่ปรึกษาหารือกับ ทางตัวแทนของโยมทั้งหลาย
ก็คือโยมหมูและก็ทางญาติโยมทั้งหลายและก็ทางสำนักพุทธร่วมใจกัน
จะเป็นตัวกลางคุยกับหลวงพ่อ ปรึกษาหารือกับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดว่า
มีทางออกทางใดที่ดีที่สุดนะครับ
คือเนี่ยค่ะเจ้าอาวาสไม่อยู่นะคะวันนี้เจ้าอาวาสไม่อยู่
ก็มอบหมายให้พระครูสาธิตกิติยานเจ้าคณะตำบลศรีราชามาเป็นตัวแทนในการเจรจา
คือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า เขาเช่าพื้นที่ปลูกนะคะปลูกบ้านจากวัดเนี่ยปีละห้าร้อย
แต่ทางวัดจะขึ้นค่าเช่าที่ดินนะคะจากปีละห้าร้อยเป็นเดือนละ
สองร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นบวกกันไปทั้งปีเนี่ยก็จะเท่ากับปีนึง
ชาวบ้านต้องจ่ายค่าเช่าที่ดินเป็นเงิน สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท
มันก็มากกว่าเดิมใช่ไหมคะเมื่อก่อนจ่ายเป็นปีปีละห้าร้อยเป็นเป็น
แล้วก็ยังจะต้องมีค่าบำรุงศาสนสมบัติอีก เก้าพันหกร้อย อะ เนี่ยค่ะ
มันจ่ายเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะคะเขาก็เลยมาทวงถามความชัดเจนนะคะ
เป็นชุมชนบ้านนาพุหนึ่ง สองแล้วก็สามค่ะ
นายวิทูลบุญสมภพตัวแทนชาวบ้านไปที่วัดแล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องสามข้อ ข้อหนึ่งก็คือ
ให้ทางวัดเก็บค่าเช่าที่ดินห้าร้อยบาทเหมือนเดิมได้ไหมนะคะสอง
ค่าบำรุงศาสนสมบัติเนี่ยไม่เก็บได้ไหมนะคะที่ เพิ่มขึ้นมาอีก เก้าพันหกร้อย เนี่ยนะคะ อืม
แล้วก็ขอให้แต่งตั้งวัยยาวัชกรที่ชาวบ้านเสนอไปสามข้อนี้ค่ะ
ที่ชาวบ้านห้าร้อยคนกับผู้นำเขาไปเรียกร้องนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานล่าสุดบอกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการเอาเรื่อง
เหล่านี้นะคะให้สำนักพุทธพิจารณา
ซึ่งก็ต้องรอเวลาสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงจะได้ข้อสรุป
ว่าตกลงแล้วเนี่ยผลจะออกไปในทิศทางไหนนะคะ
เต็มวัดเลยค่ะเมื่อวานนี้ชาวบ้านนะคะ